ต่อกันที่นางเอกสาวคนสวยนาวทิสานาศกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
เธอคนนี้เตรียมโบกมือลาประเทศไทยแล้วไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียแล้วนะคะ
ต้องบอกว่าแพลนนี้เนี่ยนะคะเขาแพลนมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
เตรียมตัวแพ็คกระเป๋ามาได้สักระยะหนึ่งแล้วค่ะสำหรับนาวที่สานาศ
เพื่อที่จะเดินทางไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย
แฟนหลายคนบ่นใจหายนะซึ่งนาวเองก็บอกแหมพี่หนูไปแป๊บเดียวเอง
และถ้าใครที่คิดถึงเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะ
เพราะนาวบอกกับพี่แจ๊กกะรีนว่าให้ดูละครเรื่องสร้อยนาคีไปก่อน

ใช่ละครเรื่องนี้นาวเล่นเป็นเรื่องสุดท้ายก่อนที่จะไปเรียนต่อเรียนต่อ

อันนี้คืองานสุดท้ายของนาวแล้วป่ะคะ?

วันที่ไปคือวันไหนเอ่ยคะ

เดินทางไกลไปต่างบ้านต่างเมืองแบบนี้จะเดินทางยังไง

เพราะว่าหวานใจอย่างพระเอกหนุ่มนิวงศกร
ใช่เขาพร้อมเคลียร์คิวงาน
เพื่อคนที่เขารักแหมจะไปต่างบ้านต่างเมืองทั้งที

ทุกคนด่า ออสเตรเลียแค่ปากซอย